มาอยู่ที่ร้านลับริมน้ำปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะคะ
เด็ดของร้านนี้ของเขาก็คือมีปลาไทยเยอะมาก
มีปลาไทยทำเมนูกว่า หกสิบถึงเจ็ดสิบ เมนูเลย
และที่สำคัญนะเขาใช้วัตถุดิบที่เป็นปลา
วันหนึ่งไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยกิโลกรัมคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหอร่อยเด็ดขนาดนี้มีเคล็ดลับยังไง
แล้วมีเมนูอะไรที่น่าสนใจตามไปด้านในเลยจ้ะ

ครัวจายันสองร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพญา
ย่านปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เป็นร้านอาหารไทยที่เปิดมานานกว่าสามสิบปี

พร้อมกับเมนูเด็ดประจำร้านนั่นก็คือ

อย่างเช่นปลาสายอยู่ปลาเคล้าปลาคลังปลาม้า
หรือจะเป็นปลากายเขาก็มีนะจ๊ะ
โดยเจ้าของร้านนั่นก็คือจายัน
พ่อครัวสโมสรนายทหารมหาดเล็ก

จากร้านอาหารตามสั่งเล็กในกรมทหาร
แล้วย้ายมาเป็นสาขาสองริมแม่น้ำเจ้าพญาแห่งนี้
จนกลายมาเป็นครัวจ่ายันสอง
ที่คนแน่นเต็มตลอดทั้งวัน
แล้วอะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จ
ไปทำความรู้จักกับจ่ายันกันเลยครับ
มาแล้วสวัสดีค่ะสวัสดีครับ

ครัวจ่ายันสองคุณพ่อทำอะไรอยู่คะเนี่ย
กำลังแร่เนื้อปลาม้าหรือปลาฮอตนะครับ
แล้วแล้วทำไมเขาถึงชื่อปลาม้าคุณพ่อ เหรอ มันร้องฮี่อย่างเงี้ยเหรอ กลางคืนมันจะมีเสียงแบบเหมือนครับ ก็เสียงมันคล้ายๆแบบนั้น
กลางคืนนะครับมันจะร้องอันนี้เพิ่งได้มาจาก
แม่น้ำเราเนี่ย อันนี้กี่กิโลได้อะคะ
อันนี้น่าจะประมาณสี่ห้าโล อันนี้ปลาอะไร

คือลูกค้าไม่ต้องนั่งรถไปไกลมากินที่นี่ได้เลย
เลยกรุงเทพมานิดเดียวนนทบุรี

วันหนึ่งเนี่ยใช้ปลาเป็นร้อยกิโลกรัมนี่จริงไหมพ่อ?

คือหลายอย่างรวมกันประมาณร้อยกิโล
รวมไปถึงอีกหนึ่งวัตถุดิบที่หายาก

พืชชนิดนี้จะอยู่ในพืชชุ่มน้ำนะครับ

วันนี้หนูขอสองเมนูเด็ดเคล็ดลับที่ขายดี

ต้มยำปลาม้ากับทอดมันปลากายนะจ๊ะ

ขอเปิดสูตรลับกันเลยนะน้องใบตอง

ไม่ให้ต้มยำเนื้อปลาไม่คาว
ตามน้องใบตองไปกันเลยครับ
ข้างหลังนี้พ่อต้มอะไรไว้อะ

ลวกนานไหมอะเวลาลวกปลาม้า

อ๋อน็อกน้ำเย็นเพื่ออะไรคะพ่อ?

ไม่ลวกแล้วเอาไปต้มเลยเนี่ยมันจะคาวครับ

แล้วก็หอมหอมแดง

แล้วก็มาใส่น้ำตาลทรายน้ำปลา

เพราะว่าหนูยังเหลืออีกหนึ่งเมนูที่ต้องทำ

โอเคเดี๋ยวอันนี้รอชิมทีเดียว

แกงเผ็ดลงไปนะคะ

พอใส่พริกแกงกับเกลือแล้วก็นวดต่อนะคะ

อ๋อเหรอต้องตีแบบนี้ไปเรื่อยเหรอพ่อ

เราจะไม่ใส่มันจะไม่ได้รสชาติของปลากาย
ร้านนี้คือไม่มีถั่วฝักยาวนะคะ
เพราะว่ามันใส่ถั่วผักยาวไปมันก็เหมือนเอาเปรียบลูกค้า

ได้แล้วคือพร้อมที่จะทอดได้เลยใช่ไหมคะ

ก็ปานกลางครับเดี๋ยวเรามาเร่งทีหลัง

คือหนึ่งจานเนี่ยได้แปดชิ้นเนาะพ่อเนาะ

เราต้องดูว่ามันมันเหลือง

โอเคก็คือทอดไว้เนี่ยห้านาทีใช่ไหมคะ

หลังจากนั้นก็จะไปเสิร์ฟที่นี่เขาจะเสิร์ฟมาพร้อมกับใบกะเพราทอด
ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่เดี๋ยวพ่อจะเปิดสูตรให้ดูอันนี้แปลกไม่เหมือนใคร ชูชี สายยู เป็นยังไงไปดู ชูชี สายยู หน่อกะลาไข่เค็ม

ครับ เสร็จแล้วนะ

นะครับ และนี่ก็คือเมนูชูชี
ปลาสายอยู่นอกกะลาไข่
เค็มที่ทั้งหอม

ครับ เรื่องที่

ห้าบาท อืมมัน

เลิศ เออ ดีเลิศ

โทษจ้ะ อืมน้ำมันน้ำอืมเหมือน

ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดมันนุ่มอะเหนียว

Power มาก นี่

กินหน่อกะลาอย่างเงี้ยเหรอ อร่อยแบบ

จัดแบบเผ็ดโดดออกมา อะมัน

ห้าบาท

น้ำปลาสองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยเก้าสิบห้า

ฉ่ำอยู่เลย เนื้อไม่เหนียวไม่แข็ง ไก่

อัพเวลเลยอะ อืมอร่อยมาก สุด

เลยแล้วกินอาหารอร่อยอะเป็นคนมีเสน่ห์นะ

ไม่ใช่ทุกคน อิ่มอร่อยกับเมนูจัดจ้านของร้าน
ครัวจ่ายันสองกันไปแล้วต่อไปเรามาเปิดเส้นทางชีวิต
ของจายันที่ริเริ่มจากการเป็นอดีต
พ่อครัวสโมสรนายทหารมหาดเล็ก
จากนั้นก็มาเปิดร้านเป็นของตัวเอง
เมื่อก่อนผมเป็นจ่าผมได้ทาวน์เฮาส์สองชั้น ผมก็ ครับ

นี่ขายไปเดือนที่หนึ่งเดือนที่สองมันขายได้ห้า
พันกว่าผมก็เลยบอกแฟนบอกว่า เลิกเลิกออกจากงานได้แล้ว

สมัยก่อน ช่างเสริมสวยครับ ไปซื้อกับข้าวซื้ออะไรเตรียมให้ผมผมเลิกงานปุ๊บ เป็นช่างเสริมสวย
ผมนั้นขายได้เลย เป็นคนเตรียมวัตถุดิบไปตลาด พออายุ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยก็

สร้างบ้านไว้เรียบร้อยแล้ว ลาออกมาเปิดเมื่อปีสองกุมภาพันธ์ห้าสอง ห้าสอง ค่ะ ค่ะ ใหญ่โต มาก ตอนนี้มีกี่ โต๊ะ แล้วคะ สี่สิบโต๊ะแล้วเต็มตลอด นะแต่ ชีวิตมันก็เหมือนว่าประสบความสำเร็จแล้วตอนนี้ก็กลายเป็นร้านที่ เนี่ย โอ้โห ใหญ่แบบนั่งสบาย มาก ก็สี่สิบโต๊ะครับ แต่ครับ ครับ อืม
เป็นเศรษฐีป้ายแดงไปแล้ว
มันก็ไม่ได้ลาบเรียบซะหมดนะใช่ไหม
ครับ โดยเฉพาะเรื่องของความรัก

ภรรยาคู่ชีวิตแม่อุทัย
หรือที่เด็กในร้านเรียกกันว่าแม่ใหญ่

ถึงขั้นแอบร้องไห้เสียใจ
เมื่อต้องเจอกับความเสน่ห์ร้ายของจ่ายัน
ที่เรียกว่าเจ้าชู้ตัวพ่อ

คน ประมาณห้าคน

ที่พ่อพาผู้หญิงเข้ามาบ้านอย่างนี้

เขาก็อยู่ห้องเก็บของไงคะ อ๋อเหรอ

คุณพ่อขอยังไงหนูขออนุญาตนิดนึง
ตอนนี้เขามีคนมาชอบอะไรอย่างเงี้ย

แม่ก็บอกว่าก็แล้วแต่พี่แล้วกัน

ไม่หึงนะ ไม่หึงนะพี่เนาะ ไม่หึงใช่ไหม

เอาไม่มาบ้านแล้วเลิกกันแล้วมีคนต่อมาอีกไหม

นั่นแหละมันก็มีบ้างตอมใจ
แต่ว่ามันมีเหตุการณ์หนึ่งคุณแม่
ที่หนึ่งในสี่คนเนี่ยเนาะ

พยายาม ทำร้ายร่างกายคุณแม่
ใช่ค่ะเขาหลอกไปไงคะเขาบอกว่า

ขึ้นไปบนบ้านเขาก็บอกว่า
เขาจะทำคนที่พี่เขารัก
เขาจะทำให้ให้ตายอะไรอย่างเงี้ย

ก็เขาก็จิกผมเรานิดหน่อยแล้วเราก็จิกเขานิดหน่อย
เจ้าของบ้านเขาก็มาช่วยว่าเอ๊ะเสียงบ้านมันเสียงดังปึ้งปั้งปึ้งปั้ง
ก็จบไป ก็ต้องแยกไปบอกว่ามาทำอะไรในบ้านเขา

บอกสิคะเข้ามาแจ้งความก็แค่นั้น
อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้พ่อกลับตัวไหมคะ?

มันก็ยังมีคนมาอีกมันมาติดอีก

เออชอบการถามของพี่อัน
จุดไหนที่แบบพอแล้วฉันไม่เอาแล้ว มัน ไม่มีแล้ว

ไม่เอาแล้ว เหนื่อย ครับ หยุดไม่ต้องเดินทางไป ไหนแล้ว
เหนื่อยอยากนั่งก็ซื้อเอา รับได้ไหมแม่พ่อซื้อ

คือการประคับประคองชีวิตคู่ของครอบครัวนี้นะ
ซึ่งทุกวันนี้พ่อก็เลิกแล้วไง

มีชีวิตคู่ที่สมบูรณ์เหมือนเดิมอยู่ครบหน้าพ่อแม่ลูก

พ่อมีอะไรอยากจะพูดกับแม่ไหมคะ

หลังจากนั้น หลังจากนั้นมาก็เลิกครับ

เขาก็รักของเขาคนเดียวนี่แหละ

คู่ใครคู่มันมันไม่ได้มีสูตรตายตัวว่าใครจะเป็นยังไง
แต่ก็ประคับประคองชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาถึงทุกวันนี้
มาถึงเรื่องราวที่หนูเห็นแม่มีทรงมีสร้อยอะไร
หนูก็คิดว่าแม่น่าจะเป็นสายมูคนหนึ่ง
เล่าเลยคุณแม่ที่ร้านเนี่ย
เวลาจะเปิดร้านมีการแบบไหว้เจ้าที่บูชาอะไรไหมคะ?

แล้วก็ปู่ทวด แล้วก็รอห้า

ปห้า ก็เรือกง

เรือกงที่ทำก๋วยเตี๋ยวไงคะ

แม่มีเทคนิคในการเรียกลูกค้าไหม

ก็มีบทสวดอยากให้ลูกค้าเข้ากี่คน
ยอดขายเท่าไหร่อะไรเหมือนร้านค้าทั่วไปอย่างนี้

แม่ค่ะแล้วนอกจากนี้ที่หน้าอกคือพญาครุฑเหรอคะ ผู้หญิง ใช่ค่ะ ทำไม

ก็เป็นที่พึ่งทางใจอย่างหนึ่งนะแล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยคุณพ่อบอกพี่กัดฝากร้านเปิดกี่โมงปิดกี่โมงคะ
หยุดทุกวันจันทร์ครับ เปิด สิบเอ็ด โมง ถ้าวันธรรมดาก็ปิดครัว สอง ทุ่ม แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์จะเปิดเป็น สอง รอบ
ทุ่มปั๊บแล้วก็ประกาศบอกปิดครัว
โอเคติดต่อกันไปได้จองโต๊ะจองปลาอะไรต่างก็ได้เพราะว่าเขาขายดีจริงนะ วันนี้น่าจะได้เคล็ดลับกันไปเยอะขอบคุณมากๆ ขอบคุณแม่มากๆนะคะ ขอบคุณมากครับ